เอาล่ะในช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมกันหน่อย
ไปดูกันต่อเลยนะคะที่อ่างทอง
พูดถึงจังหวัดอ่างทองที่กินที่เที่ยวก็เยอะค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของฝีมือช่างงานโบราณนะคะอย่างหัวโขนค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ศิลปกรรมที่ทรงคุณค่าแล้วก็เป็นศิลปะชั้นสูง
ที่นี่นะคะก็มีอาจารย์ที่เรียกว่าระดับฝีมือชั้นครูเลยค่ะ
มาทำหัวโขนเป็นอาชีพสร้างรายได้หลักล้านเลยนะคะ
นี่คือหัวโขนมากมายค่ะทั้งศีรษะเทพเจ้าพระพรมพระนารายณ์
พระอีสวนพระคเนสวนครูฤษีพ่อแก่
ศีรษะพระรามพระลักษณ์รวมถึงศีรษะยักษ์ทศกัณฐ์และหานุมาน

เป็นงานศิลปะชั้นสูงต้องอาศัยความประนีต
ความบรรจงละเอียดอ่อนในการประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ
ซึ่งผู้ที่เป็นช่างทำหัวโขนระดับชั้นครูก็คือครูประทีปรอดภัยค่ะ
เป็นชาวจังหวัดอ่างทองเล่าให้ฟังว่าเริ่มเล่นขนตั้งแต่อายุสิบสี่ปี
โดยตัวครูประทีพเองเนี่ยนะคะ เป็นหลานภรรยาของโจหลุย
หรือว่าครูสาคอนยังเขียวสดศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็กนั่นเอง
ครูประทีพค่ะได้เข้ามาเล่นโขนโดยเป็นตัวลิง
แล้วก็ได้เรียนรู้การทำหัวโขนจนเกิดความชำนาญ
ทำหัวโขนจำหน่ายทั้งในประเทศต่างประเทศ
ราคา ห้าพัน บาทจนถึง สามหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ
อืม วิธีการทำหัวโขนนี่เราของเรายังทำแบบโบราณนะ
ใช้วัสดุพวกกระดาษ
แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้าแคลเซียมปูนซีเมนต์นิดหน่อยอย่างเงี้ย
แล้วก็กาวลาเทคเป็นเครื่องมือที่สำคัญ
ขายแพงที่สุดก็คือหัสเดชะเป็นทองแท้นะครับ
มีเศรษฐีมีประเทศแคนาดามาสั่งไปสามสิบหัว
สามหมื่นห้า เริ่มต้นจากหมื่นแปดถึงสามหมื่น
หัวโขนนี้สวยงามนะคะ
เป็นศิลปะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัตนโกศิลป
รุ่งเรืองมากในสมัยราชการที่หก
แต่เดิมค่ะหัวโขนถือเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ใช้ในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์
แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือเปรียบเสมือนครูของเหล่านาฏศิลป์ทั้งหลายด้วย
ซึ่งการทำหัวโขนนอกจากจะใช้เพื่อสวมใส่ในการแสดงโขนแล้วค่ะ
ยังถือว่าเป็นการเผยแพร่และสืบทอดวัฒนธรรมไม่ให้สูญหายไปด้วยนะคะ
ชาวบ้านในชุมชนที่สนใจเนี่ยก็ยังสามารถไปเรียนรู้
วิธีการทำจากครูประทีบได้
เพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัว
ครูประทีพเองบอกว่ายินดีจะถ่ายทอดให้แบบไม่ห่วงวิชา
และที่สำคัญนะไม่มีค่าใช้จ่าย

คุณครูถือว่าเป็นครูจริงเป็นผู้ให้โดยแท้เลยนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยคนที่ได้ไปเรียนรู้เนี่ย
ถือว่าได้ร่วมการอนุรักษ์ศิลปะดีแบบนี้ของไทยให้คงอยู่ด้วยนะคะ

แล้วก็เป็นการถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรม

คือปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่า
หาคนที่ทำอะไรแบบนี้ได้ยากมากนะคะ
แล้วการทำหัวโขนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก

ถูกต้องนะคะต่างชาติเขาจะนิยมซื้อกันไป
แต่ว่าคนไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนที่เขาไม่ได้เล่นโขนละคร

แต่ว่าบางคนเขาบูชาเสียรพ่อปู่ฤษีอย่างนี้
เขาก็จะสามารถซื้อเพื่อไปบูชาต่อได้นะคะ
จำเป็นว่าเราจะต้องเล่นโขนแล้วซื้อมาใส่หรืออะไรต่างนะ

จะได้ให้รู้ถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเป็นไทยด้วย